แล้วช่วงนี้มีพายุฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่ด้วย
คนชอบไปกันสะพานผุดไปดูตะวันตกดินเขาบอกสวยมากนะคุณผู้ชม
แต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งไปเหมือนกันไปสะพานผุด
ปรากฏตอนไปเนี่ยอากาศยังดีอยู่สักพักพายุมาครับ
ทั้งเธอและคนอื่นบนเรือกลายเป็นผู้ประสบภัยเลยฮะ สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละ โอ้โห มืดครึ้มลมแรงมาก จนเรือจมไปเลยทุกคน เรือที่เราจะต้องกลับ ดันจมไปแล้ว และแล้วก็รอจนมืดพระอาทิตย์ตกดินแล้วตรงนั้น
คือไม่มีไฟเลย สุดท้ายก็รอจนเกือบทุ่มครึ่งนะคะ ก็มีกู้ภัยนะคะ เอาน้ำมาให้กินนะคะ ผ่านเรือ เพราะว่าเรือออกไปไม่ได้เลยพายุแรงมาก ก็มีคนติดอยู่ประมาณ สามสิบ คนได้นะคะ ก็รวมคนที่ขับเรือมาด้วย
นี่แหละครับคนใช้ติ๊กต๊อกเขาเอามาแชร์ประสบการณ์ที่เธอเนี่ยไปเที่ยวสะพานผุดที่ลพบุรี
ตอนขาไปอย่างที่เธอเล่าเลยอากาศก็ยังแจ่มใสฟ้าปลอดโปร่ง
มีคลื่นลมเล็กน้อยเออก็ไม่ได้ดูอันตรายอะไร
สักพักพอถึงสะพานก็ถ่ายรูปกันตามปกติ
ตอนนั้นเอาละท่าไม่ดีแล้ว
ฟ้าเริ่มครึ้มคุณผู้ชมลมนี่แรงเลย
คลื่นสูงหนึ่งเมตรครับน้ำกระเซ็นเข้าไปใส่ในเรือแล้วนะฮะ
คนขับเรือเนี่ยก็พยายามจะวิทย์น้ำออก
แต่ยิ่งวิทย์น้ำก็ยิ่งเข้ามาเรื่อยวิทย์ออกน้ำเข้าวิทย์ออกน้ำเข้า
มันแรงแบบนี้ซัดเข้ามาแบบนี้ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่ที่เขาบอกเรือจมไปด้วยพี่ปุ้ย

โมงเย็นเห็นท่าไม่ดีเธอตัดสินใจโทรขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เลย
โทรตอนหกโมงกู้ภัยมาเกือบสองทุ่ม
ก็ทยอยพานักท่องเที่ยวลงเรือออกไปทีละสามคน
มีทั้งหมดที่ติดอยู่คุณผู้ชมสามสิบชีวิตนะ
บางคนรอนานครับตัดสินใจลงเรือลำเดิมนั่นแหละ

พอถึงบนฝั่งก็มีรถกู้ภัยรอรับเพียบเลยฮะ

โอ้โล่งใจโล่งใจแต่ว่าทุกคนก็ใส่เสื้อชูชีพไว้ด้วย

คนขับเรือยังบอกเลยนะพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตบอกว่า
นี่เขาก็อยู่แถวนี้มาตั้งนาน

จากนักท่องเที่ยวก็กลายเป็นผู้ประสบภัยเลย